แต่ว่าบางคนถ้าอยู่บ้านไม่ได้คือจำเป็นต้องออกไปข้างนอก
แต่ละที่เขาก็จะมีมาตรการนะในการที่จะต้องเว้นระยะห่างไม่อยู่ใกล้ชิดกัน
ไปดูที่นี่คนนี้เขาปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดเลยคุณผู้ชม
ห่างกันแบบไหนยังไงไปดูค่ะ
เอาจริงนะเดินธรรมดาก็ได้ครับ
เดินด้วยความระมัดระวังไงว่าจะก้าวข้ามเส้นแดง
ผิดหรือเปล่า ใช่มือไม้นี่แบบแบบแนวตรงแนวเลยอะ
ไม่ยอมกระดิกไปไหนเลยก้าวเป๊ะเป๊ะแม่จะเป๊ะขนาดนี้
นี่คือโอ้โหโควิดไม่มาหรอกค่ะถือว่าดีนะ
ถือว่าดีที่ทำตามกฎอย่างเคร่งครัดแต่ว่าก็อย่าเกรงเกินไป

แต่อย่างน้อยเนี่ยคลิปนี้แพร่ในโซเชียลก็ทำให้หลายคนยิ้มได้
มีความสุขกับการประพฤติปฏิบัติตามข้อกำหนดต่าง
เว้นระยะห่างทางสังคมนะคะสักสองเมตร

อันนี้น่าจะขีดละเมตรแล้วดูก้าวไปแล้วกลับบ้านไปนี่เดินอย่างนี้เลยนะ
แบบประมาณว่าเวลาเขาจะวัดอุณหภูมิกังวล
เป็นขายผลไม้เลย เอาเท่าไหร่ก็ได้เอาแบบไม่เกินสามสิบเจ็ด
จุดห้าก็พอ ไม่งั้นเข้าตึกไม่ได้